วันนี้กับพรุ่งนี้นะคะย้ำกันอีกครั้งย้ำกันอีกสักรอบ
เลยนะเพราะว่าสถานการณ์ฟ้าฝนตอนนี้ยัง
คงไว้วางใจไม่ได้ฝนเนี่ยต้องใช้คำว่ากระหน่ำ
ตกลงมาเพราะฉะนั้นเหนือกับอีสานต้องเฝ้าระ
แล้วก็จับตาการประกาศเตือนภัยจากทางการ

จังหวัดนะที่จะตกหนักนะคะวันนี้และวันพรุ่งนี้
และ สามสิบเอ็ด กรกฎาคมนะคะใน ห้าสิบเก้า จังหวัด
ทีนี้หลายคนก็สอบถามว่าเราต้องระมัดระวังอะไรบ้าง
ทางการบอกว่าระวังทุกอย่างเลยที่เกี่ยวข้องจากฝน

น้ำป่าไหลหลากแล้วก็ดินโครนถล่มนะคะ
ซึ่งรัฐมนตรีว่าการกระทรวงเกษตรและสหกร
ก็บอกว่าฝนมันเยอะ
แต่เรื่องเกี่ยวกับการบริหารจัดการน้ำและปริมาณฝนที่มีการคาดการณ์เนี่ย
ไม่น่าจะเยอะเท่าปี๕๔จนถึงขั้นท่วมขนาดนั้น
ไม่ถึงขนาดนั้นนะ แต่ยังไงก็ต้องเฝ้าระวังนะคะ
นายกฤษฎาบุญราชรัฐมนตรีว่าการกระทรวงเกษตรและสหกร
กล่าวว่าได้มีการแจ้งหนังสือด่วนที่สุด
ถึงผู้บริหารกระทรวงผู้ว่าราชการจังหวัดในอำเภอ
ให้ช่วยเหลือกเกษตรกรในพื้นที่ประสบภัยน้ำท่วม
และผู้ประสบภัยจากดินโครนถล่ม
เพราะว่าตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไป

อาจจะทำให้เกิดน้ำท่วมดินถล่มในพื้นที่ต่างๆ
และให้กรมชลประธานติดตามสภาพน้ำทุกลุ่มน้ำ
และประสานการบริหารจัดการน้ำตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงค่ะ
ส่วนข้อกังวลที่ประชาชนวิตกกังวลว่า

แล้วมันจะเกิดปัญหาน้ำท่วมใหญ่เหมือนปีห้าสี่หรือเปล่า

แล้วเห็นว่าไม่น่าจะเหมือนปี ห้าสี่ นะคะ
สถานการณ์น้ำในปีนี้จะไม่ท่วมมากผิดปกติ

ก็ไม่เกินขีดความสามารถกักเก็บน้ำ
ก็คือยังมีความสามารถรับน้ำได้อยู่
นายชะยะพลถิติศักดิ์เป็นอธิบดีกรมป้องกันและบรรเทาสาธารณภัย
กล่าวว่าจากข้อมูลของกรมอุตุนิยมวิทยาพบว่า
ช่วงวันที่ สามสิบถึงสามสิบเอ็ด กรกฎาคมนี้
ประเทศไทยยังมีฝนตกชุกหนาแน่น
และมีฝนตกมากในบางแห่ง
โดยเฉพาะภาคเหนือภาคตะวันออกเฉียงเหนือ
ภาคกลางก็มีภาคใต้ก็มีเช่นกันนะคะ
อาจจะทำให้พื้นที่ที่กล่าวไป
เกิดน้ำท่วมฉับพลันน้ำป่าไหลหลาก
ตอนนี้ประสาน ห้าสิบเก้า จังหวัดในภาคเหนือ
ภาคตะวันออกเฉียงเหนือภาคกลางและภาคใต้

ภาคตะวันออกเฉียงเหนือ ยี่สิบ จังหวัด
ภาคกลาง แปด จังหวัด และภาคใต้อีก สิบสี่ จังหวัด
แก่ชุมพรสุราธานีนครศรีธรรมราช
พัทธลุงสงขลาปัตตานีนราธิวาสยะลาระนอง
ให้เตรียมพร้อมรับสถานการณ์อย่างต่อเนื่อง
ด้วยการเฝ้าระวังและติดตามปริมาณน้ำฝน
แบบรายวันปริมาณน้ำฝนสะสมให้สังเกตดูระดับน้ำ
ลำน้ำและอ่างเก็บน้ำรวมทั้งพื้นที่
ลาดเชิงเขาอย่างใกล้ชิดค่ะ